หลานชายวัยสามสิบปีค่ะ

กลับบ้านเข้ามาเมาได้ที่ค่ะ
เอะอะโวยวายปลาข้าวของออกจากบ้าน

สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำคือ

แล้วใช้เก้าอี้ฟาดไปที่ตัวยาย
ยายเก้าสิบแล้วยายจ๋า

ดูสภาพยายแล้วตัวเล็กนิดเดียว
เพิ่งอ่านข่าวเมื่อสักครู่นะ
ไปนะ ใช่ฮะกลับมาอีกแหละ
นี่ยายกำลังเล่าให้นักข่าวฟังนะคะ

พร้อมกับชาวบ้านต้องไปควบคุมตัว

สภาพคือหมดเรื่องหมดแรงนะคะหลังจากที่มันอัลวาดหมดฤทธิ์แล้วอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่ากมลทัศน์ชัยหิตอายุสามสิบปี
นั่งอยู่ที่หน้าบ้านเห็นไหมสภาพหมดแรงแบบนี้
ตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมืองยะโสธรนะ
คุณยายหนูชัยหิตอายุเก้าสิบปีค่ะ

จากที่หลานชายตัวเองเนี่ยคลั่งทำร้ายร่างกายเป็นอะไรล่ะน่ะเห็นไหมศีรษะแตกมีเลือดไหลออกมานะคะ
สาเหตุเพราะว่ายายเนี่ยไปต่อว่านายคนนี้
หลานชายที่ชอบเมาเหล้าแล้ว ทำตัวแบบ เกกมะเรกเกเรนะ เอาหยังละจี ยาย
สุดท้ายไม่พอใจค่ะลงมือทำร้ายร่างกายยายนะคะ

บอกว่าคือจริงต้นเรื่องก็คือในหมู่บ้านเขามีงานบุญ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยหลานชายเนี่ยมันก็ไปร่วมงานบุญ

แล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วเอะอะโวยวายทำลายข้าวของในบ้าน
โยนพัดลมออกมาจากตัวบ้านจนพังนะคะ
ยายแกก็ไปเตือนเนี่ยพังขนาดนี้ค่ะ

น่าจะซ่อมไม่ได้แล้วด้วยนะเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้แหละ
ที่มันเอาไปฟาดยายของตัวเองนะคะ

ไปจับหัวยายเนี่ยโขกกับเสาบ้าน
หลายครั้งจนยายเนี่ยศีรษะแตกนะฮะ
เพราะดีมากเพื่อนบ้านเห็นเข้าไปห้ามได้ทัน
แล้วช่วยกันปฐมพยาบาลยายเบื้องต้น
แล้วให้เจ้าหน้าที่มารวบตัวหลานชายคนนี้นะ

ตายแล้วยายก็ถูกตัวนำนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ อืม